ต้องจับตาดูที่ระยองหน่อยคุณกายเพราะว่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ
ปรากฏว่าที่ระยองเจอกับฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนานนะคะ
ตอนนี้ก็จับตาดูเรื่องน้ำนะคะที่เกิดจากการสะสมของฝนนะคะ
เราไปดูกันหน่อยค่ะว่าส่งผลกระทบอะไรกับชาวระยองกันบ้างค่ะ
นี่แหละค่ะผลพวงจากฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ ครับ
ชั่วโมงกว่าคือตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าน้ำเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แล้วก็รถเนี่ยได้รับความเสียหายอันนี้คือภาพตรงแถวแถวหมู่บ้านเพลินใจสี่
อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งระยองเลยค่ะหรือว่าบขศใหม่
คนแถวนั้นเขาก็จะเรียกกันแบบนี้ชาวบ้านต้องช่วยกันเข็นรถ
น้ำเนี่ยถ้าดูนี่ก็เกือบมิดล้อนะคะนี่แมว
คือต้องเอาของสำคัญเนี่ยไปไว้บนที่สูงเพราะว่าฝนตกหนักจริงเห็น

กลางถนนตรงนั้นแล้วถ้าคนเดินนี่ก็เห็นไหมคะ
เลยเอว โอ้โหน้ำมันท่วมสูงจริง นะคะแล้วนอกจากรถแล้วนี่ แมว อ่านี่ ก็หนึ่งในผู้ประสบ ภัยเหมือนกันโอ้โห ใช่ นี่แมวเหรอฮะ อ๋ อ ครับคร
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็เดินลุยน้ำท่วมแบบนี้แหละค่ะไปช่วยน้องแมวก็ปลอดภัยนะคะ
อย่างที่เห็นล่ะค่ะมาจากฝนที่ตกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าต่อเนื่องยาวนาน
ตรงศูนย์การค้าระยองย่านการค้าที่สำคัญก็ตกอยู่ในสภาพน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ยังมีถนนอีกหลายเส้นถนนหลังวัดป่าประดู่ถนนจันทอุดม
บางจุดท่วมถึงระดับฟุตบาท รถยนต์หลายคันก็ตัดสินใจจอดอยู่กลางถนนแล้วค่ะ
ไปต่อไม่ได้นะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลระยองตอนนี้สั่งเร่งเปิดเครื่องสูบน้ำระบายลงสู่ทะเลนะคะ
อันนี้คือสถานการณ์ที่ระยองล่าสุดค่ะ นี่ค่ะ ฝนยังตกหนักถล่มอยู่ในพื้นที่นะคะ
ส่วนที่สุโขทัยอย่างที่เราติดตามกันเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ล่าสุดที่ตำบลวังใหญ่
โอ้ก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ ใช่ ใช่ โอ้นี่ทั่วประเทศเลยนะ คือระยองสุโขทัยใช่ไหม
อันนี้คือตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ท่วมแล้ววันนี้ยังไม่ระบายไป
น้ำยมนะคะยังทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ค่ะนะคะ
เพราะว่าตลิ่งริมน้ำยมคอสะพานสิริปัญญารัฐหน้าวัดวังใหญ่เนี่ย
ซุดตัวเป็นแนวยาวกว่าเจ็ดร้อยเมตรค่ะดูสารพระภูมิคุณผู้ชม
อยู่ระดับเดียวกับเรือค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อพอคอเอ่อ
คอสะพานสิริปัญญาที่หน้าวัดวังใหญ่ซุดตัวเนี่ยนะคะ
น้ำก็ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนที่เห็นเดือดร้อนแบบนี้เนี่ยนะคะ
กว่าสองร้อยหลังคาเรือนแล้วมันก็กัดซ้อนะคะ
รากของต้นขี้เหล็กขนาดสามคนโอบคือต้นขี้เหล็กยักษ์ต้นนี้เนี่ย
ก็เป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญนะคะเพราะว่าอายุกว่าสี่สิบปีแล้ว
พอมันล้มโค้นลงมาแบบนี้ลักษณะขวางถนนด้วย
สองเลนก็ต้องปิดถนนค่ะก็น้ำก็ท่วมนะคะ
แล้วก็ต้องช่วยกันตัดต้นขี้เหล็กออก
เพื่อให้เปิดเส้นทางในการไปมาหาสู่ได้สัญจรได้นะคะ
สถานการณ์ที่สุโขทัยวันนี้นะคะกระทบ เก้า อำเภอ หกสิบห้า ตำบล
สามร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้าน สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน
แต่ว่าก็ค่อยหายใจหายคอได้หน่อยนะคะคุณกายเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ผ่านภาวะวิกฤตแล้ว
ก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจความเสียหายแล้วก็เตรียมเข้าฟื้นฟูค่ะ
อันนี้พอน้ำลดแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องห่วงต่อดูแลต่อก็คือเรื่องโรคนะคะ
โรคภัยหลังน้ำลดนะคะก็ต้องดูเรื่องสุขภาพอนามัยกันต่อค่ะ